เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุอุกอาจค่ะ
คนร้ายบุกเข้ามาเหนี่ยวไกสังหารฟลุกท่าม่วง ฟลุกม่วงชุมนะคะ
ขาใหญ่แห่งเมืองท่าม่วงกาญจนบุรีค่ะซึ่งคนร้ายมือปืนพระการเนี่ย
ลงมือแบบสุดโหดเขาทำทีขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาซื้อของ
ที่ร้านขายของชำของเหยื่อจากนั้นอาศัยที่เผลอค่ะ
ลั่นไกใส่เหยื่อแบบกระสุนแสกกลางหน้าไม่ยั้งจนกระทั่งเหยื่อตายค่ะ
ที่ปมเหตุเรื่องนี้มันเกิดอะไรติดตามได้จากเจาะลึกประเด็นร้อนค่ะ
นี่คือสภาพศพนายฟลุ๊กอัธพลบุญยวงวัยสามสิบแปดปี
ถูกคนร้ายบุกยิงตายคาบ้านพักซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำริมถนน
เลียบเขื่อนแม่กลองตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงเมืองกาญ
เมื่อค่ำวันวานตำรวจสพท่าม่วงรุดไปชนสูตรพลิกศพพบฟลุ๊ก
ถูกยิงเข้าที่ใบหน้าสามนัดลำตัวอีกสาม
เพื่อนบ้านช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ทว่าอานุภาพของกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมที่จ่อยิงในระยะเผาขนมุ่งตรงจุดตายทำลายอวัยวะสำคัญ
ทำให้สิ้นใจก่อนถึงมือหมอชุดสืบสวนและกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แกะรอย
และตรวจสอบพยานพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกเกลื่อนรอยเลือดกระเซ็นเต็มร้าน
จึงทำบันทึกไว้พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกคนร้ายเป็นชายชะกันสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาจอดหน้าร้านโดยคนซ้อนท้ายได้ลงมาจากรถ
ทำทีจะมาซื้อของที่ฟลุกยืนขายอยู่พอได้จังหวะก็ชักปืนออกมาจ่อยิงเข้ากลางแสกหน้า
และลำตัวจนล้มลงก่อนที่มือปืนจะซิ่งรถหลบหนี
เพื่อนผู้ตายบอกนายฟลุ๊กเป็นคนอัธยาศัยดีก่อนหน้านี้เคยถูกลอบยิงแต่รอดมาได้
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังไม่รู้เป็นฝีมือใครกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
คนร้ายก็ลงมือปลิดชีพฟลุ๊กจนได้
เขาเคยบอกเขาเคยบอกผมว่า เคยเคยเคยโดน รอบยิงอะไรอย่างเงี้ย
เขาระบุไหมว่าใคร ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ เขาไม่ได้ระบุเลยใช่ไหม เพราะพี่เราไม่รู้หรอกว่าเขา
เขาเป็นคนขายของอะนะร้อยพ่อแม่เขามาซื้อนะ
คนชอบก็มีคนคนไม่ชอบก็มีพี่เราเราก็ไม่รู้หรอก
ปมถูกยิงครั้งแรกสอดคล้องกับคำให้การของระยองบุญยวงผู้เป็นแม่
ที่บอกเมื่อหกเดือนก่อนลูกโชคดีที่รอด
แต่ถ้าว่าครั้งนี้ไม่โชคดีเหมือนครั้งก่อน
ครั้งนั้นมีภาพหลักฐานกล้องวงจรปิดจับภาพพฤติการมือปืน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวจอดหน้าร้านแล้วเดินลงมาจ่อยิงลูกชายสามนัดได้รับบาดเจ็บ
เมื่อรู้ตัวว่าตกเป็นเป้าสังหารลูกชายจึงไปหาซื้อปืนมาป้องกันตัว
ตอนแรกก็พกปืนไม่ห่างตัวแต่พอช่วงหลังทุกอย่างเงียบไป
ลูกชายจึงไม่ค่อยได้ระวังตัวกระทั่งในที่สุดต้องมาพบจุดจบ
ให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้ เหตุมันเกิดสองครั้งแล้วแล้วลูกก็ทำกิน
คิดว่านะเพราะว่ารอบแรกรอบแรกมันมันไม่ไม่ตายมันก็กล้ายิงเขาคนนะ
รอบแรกอะนะก็โดนสามนัดแล้วถือก็โดนแล้ว
เนี่ยช่วงเวลาหกเดือนมันซ้ำตายไง
คดีนี้เป็นคดีอุชกันญาติจี้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ทุกคนอยากรู้เบื้องหลังสาเหตุสังหารว่าเกิดจากเรื่องใดกันแน่
งานนี้พลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีลงมาไล่บี้ด้วยตัวเอง
เรียกประชุมนักสืบมือดีตามล่าคนร้ายอย่างกระชั้นชิดหลังรู้ตัวและพอได้เบาะแสคนร้ายแก๊งนี้
เมืองต้นคาดว่าเป็นแก๊งที่ผัวพันกับผู้ตายในเรื่องยาเสพติด
ขัดแย้งกันจนกลายเป็นคำสั่งตายปลิดชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน